มาสด้าคู่ใจเช่นเคยค่ะ แน่เที่ยงแบบนี้นึกออกไหมคะ
วันนี้จะกินอะไร ถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไรเลยนะคะ
ติดตามรายการของเราเนี่ยรับรองว่าคุณจะได้เมนูใหม่ๆ ไปสร้างสรรค์ทำทานกันที่บ้านแบบสนุกๆแน่นอน
วันนี้ค่ะแขกรับเชิญเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสาวหน้าคมลูกครึ่งไทยบังกลาเทศค่ะ
แจ้งเกิดในภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทกับบทบาทของนุ้ย

ฟินอะไรขนาดเนี้ยเห็นบอกว่าจริง ๆ แล้วส่วนตัว

อ้าวพี่เอ๋สวัสดีค่ะ
วที่บ้านขายโรตีมาก่อน ก็เลยจะ
รู้สึกแบบว่าเอ้ยชอบโรตีชอบแป้งโรตีความหอมความนุ่ม หรอแต่ว่าพี่รู้หรือเปล่าว่าภารกิจที่พี่จะต้องทำวันนี้พี่เป็นนักล่าวัตถุดิบ ใช่ค่ะแต่ที เนี้ยมี เหรอคะ ค่ะ
ก่อน ขอตัวช่วยเลยดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะ ตัวช่วยของเรา ค่ะ ได้ค่ะ
ภารกิจแรกพี่เอ๋เนี่ยจะต้องถอดคำใบ้ตัวเลขสามตัว
อยู่ในประโยคเหล่านี้ เริ่มเลยดีกว่าค่ะ โรตีแผ่นใหญ่ๆ
อันนี้ใส่ไข่น่าจะเป็นศูนย์ อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มทาย
อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆ อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ไข่สู

แผ่นโรตีแผ่นกลมๆก็เป็นศูนย์อีก

ไม่ได้ ไม่ผิดไม่ใช่
เอาใหม่ มีโอกาสอีกสองครั้งค่ะ
หรือว่ามันเป็นจำนวนแผ่นโรตีหรือเปล่า

โรตีแผ่นกลมศูนย์ใส่ใส่ไข่ศูนย์

สี่ เอออะดูเหมือนจะมั่วแต่ลองดู

หนึ่งสองสาม

เอาละ

อันนี้ไม่รู้แต่เดี๋ยวจะไปรู้ตอนที่เราต้องทำภารกิจ

แต่ว่าสถานที่ที่เราจะต้องไปกันเนี่ยแหละค่ะ

วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่
ชุมชนท่าทรายหมู่หนึ่งจังหวัดสมุทรสาคร

ออกเดินทางไปพร้อมกันชุมชนท่าทรายหมู่หนึ่งจังหวัดสมุทรสาคร

น้องขับให้นั่งสบายๆไปเลย

โอเค ระหว่างทางมาคุยกันหน่อยดีกว่านะคะพี่เอ๋

เราเจอหน้าเจอตากันก็สักพักแล้ว
เรื่องของความโก๊ะเนี่ยก็คงมีมาตั้งแต่เด็กแล้ว

เป็นคนที่แยกปลาทูกับปลาตาโตไม่ออก

เรื่องมันเกิดขึ้นอยู่ว่าเรียนคหกรรม
สมัยมปลาย เราก็คิดว่าอะไรที่อยู่ในเข่งก็คือปลาทู ค่ะ
อุ๊ยแต่ว่าเมื่อกี้เห็นบอกว่าตั้งแต่ตอนเรียนคหกรรม
อย่างนี้ก็ skill การทำอาหารก็พอได้สิคะ

โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ
ถ้าทางวันนี้แขกรับเชิญของเราน่าจะชนะแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนถามว่า skill ที่เรียนมาเนี่ย

เขาจะทำอาหารออกมาแพ้หรือว่าชนะ
ไปตอนนี้เดินทางไปสมุทรสาครกันก่อนค่ะ เคยเข้าคอร์สเรียนทำอาหารมา แต่ไม่เคยได้ลองทำแบบจริง ๆ จังๆสักที วันนี้ถือว่าคุณเอ๋ได้มาลองวิชาในรายการกันแบบเต็มๆเลยล่ะครับ แล้วทักษะการทำอาหารที่เรียนมาจะช่วยชีวิตเธอไว้ได้หรือไม่ ติดตามต่อช่วงหน้าครับ